เรื่องของความคืบหน้าที่มีเด็กชายคนหนึ่งไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชาชื่อดัง
เพื่อเตรียมสอบเข้าเตรียมทหารแต่จู่นั้นก็มาเสียชีวิต
โดนลักษณะแบบเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
คืออาการที่แพทย์รายงานมาก็คือว่าตับอ่อนแตก

ซึ่งการที่ตรวจสอบออกมาแล้วมันเหมือนกับว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น

หรือไม่อย่างไรแต่ว่าตำรวจก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็จะตอบคำถามสังคมให้ได้
ว่าพนักงานสอบสวนได้สอบสวนสอบปากคำ
ผู้ดูแลสถาบันกวดวิชาดังกล่าวแล้ว

แล้วก็เยาวชนร่วมกับสหวิชาชีพ
ได้ทำการอายัดศพของเด็กเอาไว้

ทำการชนะสูตรพลิกศพอีกครั้ง
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการ
จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
จากว่าพยานนั้นเป็นเด็กและก็เยาวชน
จึงต้องสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในการทำสำนวนชนสูตรพลิกศพด้วยความรอบครอบ

เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและก็โปร่งใส
สามารถตอบคำถามกับสังคมได้

สนับสนุนหาข้อมูลพยานหลักฐาน
ที่มีความเกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวทุกมิติ
แก่พนักงานสอบสวนแล้วก็ดำเนินการแบบบูรณาการสืบสวน
อย่างเป็นระบบและก็มีความน่าเชื่อถือนะครับก็ต้องหาคำตอบมาให้กับสังคมว่ามีการทำร้ายจริงหรือไม่อย่างไรหรือเล่นกับเพื่อนแล้วก็ทำให้